จากมิจฉาชีพที่เตือนกันแล้วอุบัติเหตุคุณผู้ชมเตือนกันทุกวัน
บางทีอย่างที่บอกมันเป็นเพราะสภาพแวดล้อมต่าง
นนหนทางเอ่ยหรือว่าความไม่พร้อมของรถ
แต่ความไม่พร้อมของคนก็สำคัญ
หลับนงหลับในแบบนี้อันตรายมากคุณผู้ชม

แต่คุณผู้ชมเคราะห์ดีแบบนี้จะเกิดขึ้นกับทุกคนหรือเปล่า

เนี่ยค่ะบันทึกไว้ชัดเจนเลยโอ้โห
รถกระบะคันนี้พุ่งแหกโค้งมา
ตรงเกาะกลางถนนนี่เลยอ่ะแหกโครงมาชนต้นไม้เลยนะคุณผู้ชมค่ะป๊า๊ก

นี่ค่ะพุ่งมาปึ้งปึ้งปึ้งปึ้งปึ้งปึ้ง
ชนหลายต้นเลยทีเดียว
คุณผู้ชมไปดูใกล้ดีกว่าสภาพรถเนี่ยเป็นยังไง

กระบะคันนี้สีขาวข้างหน้าพังยับเยินเลยนะคะ
แต่คนขับค่ะคุณผู้ชมคนขับคือคุณพี่อานัทดกละวงเป็นชาวลำปาง
พี่เขาเป็นพนักงานบริษัทเอกชนแห่งหนึ่ง

แต่ล้อเนี่ยหลุดล้อแม็กซ์เนี่ยกลิ้งออกมาเลยนะกลิ้งออกมาเลยค่ะ

แสดงว่าชนแรงชนเร็วมากจริงนะคุณผู้ชม
พี่เขาบอกว่าเนี่ยผมก็กำลังขับรถออกมาจากตัวเมืองลำปางจะกลับบ้าน
พอมาถึงจุดเกิดเหตุเนี่ยผมเหมือนแบบปุ๊บ
บเหมือนจะหลับในอะ
รถก็เลยอ่าเป๋เสียหลักพุ่ง
ชนต้นไม้บริเวณร่องกลางถนน
ล้อมงล้อแม็กกระจัดกระจายเต็มไปหมดเลย
แต่ที่ผมบาดเจ็บเล็กน้อยเนี่ย
ผมคิดว่านะ น่าจะเป็นเพราะสิ่งนี้

สิ่งที่ผมห้อยอยู่นี่แหละค่ะ
ตำรวจตำรวจต้องถ่ายรูปเอาไว้เลย ไม่ได้ถ่ายใส

พระที่ห้อยคือหลวงพ่อเกษมเขมโกรุ่นกองพันธุ์ค่ะ

คงจะทำให้ผมแคล้วคลาดปลอดภัย

มาจากความไม่พร้อมของหลายปัจจัย

ความไม่ประมาทจะทำให้เราป้องอันตรายได้

ผมว่านะเตือนคุณผู้ชมไปดีกว่านะครับว่า
เรื่องของอาการหลับใน

เวลาขับรถจะรู้สึกเหมือนว่ามันง่วงนอน จริง

แล้วต้องขับรถช่วงบ่าย

เข้าข้างทางก่อน จอดดีกว่า ใช่ล้างนงล้างหน้า แวะเลยหาปั๊มเลย
อะไรให้มันแบบว่าผ่อนคลายยืดเส้นยืดสาย อะไรกินเปรี้ยว
หรือจะงีบหลับไปสักสิบห้านาทีก็ได้นะ
เพราะอะไรถูกเพราะมันเป็นสิ่งที่เสี้ยววินาทีจริง
ถ้ามันพลาดแล้วคุณผู้ชมมันไม่ใช่แค่เราเจ็บนะคนอื่นเจ็บ
อาจจะเสียหายถึงขั้นชีวิตหรือว่าข้าวของเสียหายด้วย
เตือนกันทุกวันแบบนี้นั่นก็เป็นเพราะว่า
ด้วยรักและห่วงใยจากใจตลอดข่าวนะจ๊ะ